กับคู่รักคู่นี้นะคะโอ้โดยเฉพาะดิฉัน

ไม่แต่ยินดีนะคะคู่รักหมากปรินนะคะแล้วก็คิมเบอร์รี่นั่นเองค่ะ
อย่างที่ทราบกันเนี่ยค่ะคบกันมาแปดปี
หวานดีไม่มีตกเลยนะคะแล้วก็ต้องอย่างที่บอกไป
ตายเรียบจริงค่ะหลายคนลุ้นนะคะเสียงดังฟังชัดมาก

แต่หญิงไปงานเขาหรือเปล่าไม่รู้คุณผู้ชม
ล่าสุดค่ะทั้งคู่ต่างพร้อมใจกันโพสต์ภาพหวาน
ที่ที่ฉันดูแล้วก็คือแบบมีความสุขมากจริงค่ะ
คือเป็นการทานข้าวด้วยกันนี่คือทานข้าวธรรมดามันแบบมันแบบชิลไป
ก็ต้องถ่ายรูปแบบเพิ่มความหวานนิดนึง
ร่วมเฟรมมุ้งมิ้งมากนะคะก็ดูแต่ละรูปนะคะคุณผู้ชม
รูปนี้ค่ะหนุ่มหมากทำท่าเหมือนแบบจุ๊บที่หน้าผากของแฟนสาว
แล้วคิมเบอร์รี่ก็ดูมีความสุขเหมือนเยอะเย้ยดิฉันยังไงไม่รู้

คุณผู้ชมค่ะนะคะ รสชาติอาหารเมื่อวานแล้วนะคะโอ้ยกลมมือก็ไปอีกนะคะโอ้หลายคนก็